อาจารย์ก็วิเคราะห์ประเด็นเรื่องของถุงขนมห้าล้าน
ที่นายวิสานสสพักเพื่อไทยออกมาเปิดเผยเลยฮะ
นายวิสาพูดถึงเรื่องของถุงขนมว่ายังไง

นะครับ ณขณะนี้
พลเอกประยุทธ์จันโอชา จ่ายเงินให้สสห้าล้านบาทยืนชั้นสามครับ
ผมรับผิดชอบตอนนี้ท่านประธานชวนครับ
ขอนะครับการทำอย่างนี้อุกอาจมากทุจริต
ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้หรือครับ
สอสอไปรับเงินที่ห้องนายกห้าล้านบาท ตอนนี้ครับ

โอ้โห นายวิ สาร เตชะ ธีราวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย ณ ขณะ นี้
พูดเสียงดังแบบเมื่อกี้เลยนะครับ
เท่านั้นแหละฮะทางสสพลังประชารัฐแต่ละคน
อดรนทนไม่ไหวลุกขึ้นมาแก้ต่างให้นายกรัฐมนตรีบ้าง

อะไรครับเอาเงินเอาทองอะไรกัน
ผมว่ามันจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะครับ

จะไปเที่ยวรับเงินรับทองกันทีละสี่ล้านห้าล้าน
แล้วจะมาแจกอะไรกันอยู่ในพื้นที่อย่างนี้ครับ
เหลวไหลนะครับขอให้ท่านถอนคำพูดนะครับ
นี่นะครับก็นายวิรากรคำประกอบสสนครสวรรค์ภักดิ์พลังประชารัฐนะ
ก็ออกมาชี้แจงบอกว่าการที่ไปพบท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ไปพบที่ชั้นสามชั้นสองของสภาเนี่ย
คือไม่ได้ไปรับเงินไม่รับถุงขนมอะไรต่างนะ
แต่ไปพบเพราะว่านานทีถึงจะเจอตัวท่านนายก

ติดตามโครงการผันน้ำยมมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
และการทำโซนนิ่งในการเพาะปลูกของพื้นที่นครสวรรค์ด้วย
และอย่างที่อาจารย์สุภาพบอกไปว่า
นอกจากนายวิรากรแล้วก็จะมีสสวิเชียนสสพรชัยสสจอมขวัญ
แล้วก็รัฐมนตรี สันติพร้อมพัฒน์เข้าไปอยู่ในห้องนั้นด้วย
แต่ยืนยันไม่ได้รับถุงขนมแต่อย่างใดนะครับ
คือการสู้กับ จีนมันไม่เหมือนกับ ประเทศ อื่น ผมไม่ใช่คน แบบนั้นเดี๋ยวลองฟังเสียงนายกช่วง นี้หน่อยค่ะ

เข้ามาคารวะมาเป็นกำลังใจให้นายก
ไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วนะ

แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ถุงขนมมันคืออะไร
คำนี้มันมาจากไหนคำนี้มีมานานแล้วนะครับ
เป็นคำที่ใช้ในการเสียดสีทางการเมือง

ผมขอย้อนประวัติคำว่าถุงขนมให้หน่อย

สารดีกาพิพากษาจำคุกหกเดือนนายพิชิตชื่นบาน
ซึ่งนายพิชิตเป็นหัวหน้าทีมทนายความของนายทักษิณชินวัฒน์
สารพิพากษาในคดีนี้เกี่ยวกับการทุจริตการจัดซื้อที่ดินรัชดา
สารพิพากษา นายพิชิตพร้อมพวกสามคนในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล
กรณีนี้ครับกรณีที่นายพิชิตใส่ของในถุงขนม
แต่ข้างในไม่ใช่ขนมนะเป็นเงินสองล้านบาท
แล้วมอบให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของศาลดีกา

ว่าเวลาที่เราจะมอบสินน้ำใจให้แก่การแลก
กับการปัดเป่าคดีความก็ต้องใส่ถุงขนม
มันเลยเป็นที่มามานานแล้วนะสำหรับวงการการเมืองเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างนายชวนหลีกภัยนี่ก็คือให้ตั้งกรรมการเลยนะต้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เพราะว่าเอาจริงคุณผู้ชมพอมีการพูดแบบนี้มันก็กระทบกับ
ดังนั้นจะมีการให้นายวิสานมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
แล้วนายกก็บอกด้วยนะคะได้ให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการแล้ว
เตรียมฟ้องดำเนินคดีนายวิสานแล้ว
เพราะว่ากรณีที่นายวิสานออกมาพูดแบบนี้
การพูดใส่ร้ายเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก
รอบที่แล้วถึงกับกรีดแขนตัวเองแล้วก็ใส่ร้าย
ก็เหมือนกับนายกก็บอกว่าต้องดูพฤติกรรมเอาเองละกัน
ว่าใครเป็นคนยังไงนะคะ
นายกก็เมื่อวานนี้นะ ตอนที่อยู่ในสภานะ นะครับอืม

ฟึดฟัดเพราะอารมณ์แต่ฟึดฟัดเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะน้ำมูกค่ะซืดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม

พูดไปก็เสียงอู้อี้แล้วก็
จนกระทั่งสสฝ่ายค้านเนี่ยเขาออกมาถามท่านนายก

เขาบอกว่านายกเองจะเป็นตัวแพร่เชื้อโรค
เออฟังเสียงตรงนี้หน่อยนะฮะ
ที่สสพักก้าวไกลนายประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์เนี่ย
เขาออกมาพูดถึงเรื่องของความฟึดฟัด

ท่านก็มีการคิดค้นสูตรการฉีดวัคซีน เมื่อสักครู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
มาสูดขี้มูกเสียงดังลั่นนะครับไปถึงผู้ชมทางบ้านครับท่านประธานนะ
ผมนับได้เก้าสิบแปดครั้งครับผมคิดว่าท่านมีอาการหวัดนะครับ
อยากให้ถ้าท่านประธานได้ใช้อำนาจ
ระมัดระวังว่าถ้าคนเป็นหวัดเข้ามาในสภาแห่งนี้จะแพร่เชื้อได้ครับ

ก็เรื่องนี้นะฮะคณะทำงานของนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับ
ว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชาคืออาการปกติดี
ไม่ได้ไม่สบายเพียงแต่พักผ่อนน้อย
ประกอบกับแพ้อากาศเนื่องจากฝนตกบ่อย
เมื่อวานหลายคนที่ฟังแล้วได้ยินเสียงเหมือนสูดขี้มูก
ขออภัยสูดน้ำมูกของนายยกรัฐมนตรี
หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยมันกวนการฟังนิดนึง
แต่เอาจริงคุณถ้าเกิดว่าดูตลอดช่วงบ่าย
เสียงนายกก็กลับมาเป็นปกตินะคะ ใช่ ใช่ไหมหายแล้วใช่ไหม
อาจจะแพ้อากาศนะนะตามที่เขาว่ากันมานะฮะ
แต่ทีนี้ครับเมื่อเช้านายกรัฐมนตรีก็เข้าสภา
แล้วก็ทีมข่าวก็ต้องไปสอบถามหลายเรื่องหลายราวหลายประเด็น
ทั้งเรื่องของถุงขนมก็ยังต้องถามต่อ
เรื่องของความระส่ำระสายของพักพลังประชารัฐเอ่ย
เรื่องของขบวนการล้มนายกรัฐมนตรีให้เปลี่ยนพลเอกประวิทย์เป็นนายก
แทนพลเอกประยุทธ์เรื่องของการโหวตไว้วางใจจะแตกแถวหรือไม่
นายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามต่อสื่อมวลชน
กรณีแรกนี้ก่อนกรณีที่บอกว่าโอ้โห
ความสัมพันธ์สามปประยุทธ์ประวิตรป้อมแล้วก็ป๊อกอนุพงศ์เนี่ยเป็นยังไง
นายกรัฐมนตรีตอบแบบนี้ครับบอกว่านี่ ผมเนี่ย เหนียวแน่นกัน
พวกผมเหมือนเป็นพี่น้องคลานกันตามมาเลย
ไม่มีใครเสี่ยมให้พวกผมสามารถที่จะแตกคอกันได้
ส่วนประเด็นว่า ผิดใจหรือไม่ถูกใจร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรหรือเปล่านะครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ได้มีปัญหากับธรรมนัฐ
ก็ผู้ใหญ่จะไปมีเรื่องกับเด็กได้อย่างไร
แล้วก็ไม่มีเรื่องของไอ้ห้อยไอ้โหนด้วยนะครับ
ฟังเสียงนายกนะฮะ หรือผู้ใหญ่ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ต้องเชื่อฟังเด็กเหรอ ต้องรับฟังกันและกัน ก็รับฟังซึ่งกันและกันแต่ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่อะ เข้าใจไหมผมเป็นใคร ผมเป็นใคร เออ แล้ว
นายกต้องไปฟังใครที่มันที่มันไม่ใช่อะ ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเรื่องจริงผมฟัง แต่ถ้าเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องต่างๆนะผมไม่ฟัง อ่าเนี่ยนะฮะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ในตอนเช้านะฮะ

หนึ่งนะในศึกซักฟอกวันที่สี่นะครับ
ส่วนเรื่องของการโหวตไว้วางใจจะแตกแถวหรือไม่

คือนายอนุทินชาญวิริกูลรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข
แล้วก็ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยด้วย
โดยบอกว่าเสียงของภูมิใจไทยในการโหวตให้นายก

แล้วก็ระบุว่าไม่ได้รับการประสานจากพลังประชารัฐ

เพราะบิ๊กป้อมเคยบอกให้เชื่อพี่คนเดียว
ลั่นถ้าไม่เชื่อป้อมจะเชื่อใคร

ก็ต้องจับตามองเรื่องของการเมืองในช่วงสัปดาห์นี้

แล้วก็หลายคนก็ติดตามและให้ความสนใจต่อเนื่องนะครับ
พรุ่งนี้ลงมตินะคะสี่กันยายนก็ถือว่ามีความสำคัญมากค่ะ
จะกำหนดทิศทางกำหนดอนาคตการเมืองไทยได้นะคะ
เดี๋ยวรอติดตามเราสรุปให้ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ